ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารเด็ดอาหารอร่อยอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารจีนสุดเด็ด
ที่ร้านนี้เขาบอกว่าต้นตำรับมาจากจีนเสฉวน อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง ตลอดกิ น โอ้โหตลอดกิน
ทางภัตตาคารทองฟูเนี่ยเราเก่งเรื่องของเสฉวน เสฉวนก็คือจะเป็นอาหารจีนที่เผ็ดร้อน
แล้วก็เอามารวมกับความมีเสน่ห์ของติ่มซำซาลาเปาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราใช้การปั้นสดทำสดเองทุกอย่าง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอนะครับ ชื่อจริงชื่ออาภิษทรงสุวรรณครับ
ทำธุรกิจร้านอาหารร้านนี้มาอยู่ที่ประมาณ ห้า ปี
เก่งที่สุดก็คือเรื่องของอาหารเสฉวนเพราะว่าเชฟของเราเป็นเชฟคนจีน
ฉะนั้นการทำน้ำพริกเสฉวนการทำรสชาติที่เป็นเผ็ดซ่าน
การใช้เครื่องเทศทุกอย่างนำเข้าหมดนำเข้ามาจากจีนแท้
ลายบุฟเฟ่ของเราเนี่ยมันก็เป็นปกติของที่บุฟเฟ่จะต้องมี
เช่นขนมจีบกุ้งขนมจีบปูขนมจีบหมูขนมจีบหยก
มีอยู่ประมาณ สี่ รสชาติ แล้วก็จะเป็นซาลาเปาซาลาเปาที่เด่นก็คือซาลาเปาลาวา
สาระเป๋าไส้หมูแดงหมูสับมีครบครับ
สาหร่ายห่อกุ้งปูอัดยัดไส้ข้าวโพดอ่อนยัดไส้เห็ดหอมยัดไส้กุ้ง
ซี่โครงหมูฮ่องกงปลานึ่งซีอิ๊วปลานึ่งสามรสเป๋าฮื้อยัดไส้
ของทอดก็จะมีไข่มังกรไข่มังกรก็คือสาระเป๋าไส้ครีมทอด
แล้วก็ปอเปี๊ยะซุปในชุดของบุฟเฟ่ก็จะมีทั้งหมดให้เลือกสองซุป
ก็คือซุปหูฉลามกับซุปเห็ดหอม
ซาลาเปาลาวา มันมีเสน่ห์ตั้งแต่การ ปั้น นึ่งกี่นาทีนึ่งยังไงไส้ถึงจะไหล
เตาเนี่ยมันสำคัญมากในการนึ่งที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นคนตั้งให้เป็นลาวาให้ได้
เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะหยดมาเป็นลาวาสวยงาม
ซี่โครงหมูฮ่องกงจำไว้เลยว่าหนึ่งเข่งที่วางให้คุณทาน
ผมใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมง ในการเคี่ยวซอส ในการทำให้ซี่โครงหมูนิ่ม
ในการที่ให้เนื้อหลุดออกจากกระดูกโดยที่ไม่ต้องใช้แรงในการกัดแทะ
นี่คือความใส่ใจ นี่คือความตั้งมั่นครับว่าแบบมันต้องเหมือนที่ฮ่องกงสิ

ส่วนปลานึ่งซีอิ๊วใช้ปลาสดๆเลยทุกวันไม่แช่ไม่ค้างแล้วก็มานึ่งกับซีอิ๊ว
คากิคือซิกเนเจอร์ของร้านเป็นหนึ่งอย่างที่ทุกคนมาที่จะต้องกิน
ความเผ็ดความร้อนความซ่ามาอยู่ในคากิอันนี้
ซึ่งเป็นอาหาร signature เป็นจานหลักของที่ร้าน
ไขมันเนี่ยพี่รีดออกให้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ steam dry ออกไขมันออกดึงดึงไขมันออก
เรื่องของน้ำมีผสมผสานความเป็นเสฉวนเข้าไปที่ห้ามขาดเลยคือไขมันคือ

ซอสก็คือมีความกลมกล่อมเป็นเสฉวน

ความหอมของน้ำพริกเสฉวน

ยำแตงกวาเนี่ยเราใช้ความสดของแตงกวาญี่ปุ่น

มันกรอบกว่ามันยาวมันหอม
มันไม่เหมือนแตงกวาบ้านเรา
เราเอามาใส่กับน้ำพริกเผา

เน้นย้ำครับว่าภัตตาคารทองฟู
อีกหนึ่งทางเลือกในการทานบุฟเฟ่
แต่ว่าผมเสริมพิเศษให้ท่านผู้ชมอีกหลายอย่าง
คือผมพยายามใส่ความเป็น signature ของภัตตาคารทองฟู

ในราคาที่จับต้องได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหัว
มา ห้า คนผมแถมเป็ดปักกิ่งให้ หนึ่ง จาน
เดินเข้ามาในทองฟูปุ๊บผมเสิร์ฟทันทีคือซุปหูฉลาม
มีที่จอดรถข้างหน้าประมาณ ยี่สิบห้า คันอยู่แล้วรองรับ
เชิญชวนให้ผู้ชมทางบ้านมาลองรับประทานดูนะครับ
ลองทานบุฟเฟ่ติ่มซำพร้อมกับอาหารเสฉวน
ดูว่าความแตกต่างของเรากับที่อื่นจะเป็นยังไงบ้าง

อยากกินฮาบุฟเฟ่
ค่ะน่ากินน่าทานทุกเมนูมีโอกาสแวะเวียน